มาเริ่มกันที่ข่าวแรกเป็นข่าวที่น่ายินดีของชีวิตผู้หญิงสวยๆคนหนึ่ง
อย่างคุณซีริต้าเจนเซ่นนั่นเองนะคุณ
ชีวิตจริงเนี่ยยิ่งกว่านิยายเขาเธอเหมือนเจ้าหญิงเลย
เหมือนเจ้าหญิงที่เดินดินอยู่ในวงการบันเทิงของเรานะ
เรียบพร้อมไง งานก็ดีความรักก็ดีนะคะ
โดยปีใหม่ที่จะถึงนี้เห็นว่าละครที่เธอถ่ายเอาไว้เกือบสองปีเนี่ย
ที่ดองเอาไว้นะคุณจะได้คิวลงจอซะแล้วจ๊ะ
ก็เห็นว่าจะมีขยายเพิ่มไปอีกสามสาขา
เรียกว่างานนี้รวยระดับเศรษฐินีเลยนะจ๊ะ
มีแพลนออกอากาศค่ะว่าจะได้ออกอากาศเรื่องเพลิงรักเพลิงแค้นนะคะ
ริต้าก็ฝากติดตามดูละครเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ก็เป็นการพลิกบทบาทของลิต้าเลย
แล้วก็มีธุรกิจของลิต้าที่จะมีการเติบโตขึ้นด้วยในปีหน้าค่ะ

ใช่จะมีเปิดเพิ่มสามที่ค่ะปีหน้าก็ขอเรียนเชิญนะคะ
ก็แสดงว่าตอนนี้เรียกว่าเศรษฐีนีได้ยังคะ
ยังหรอกค่ะพยายามอยู่

งอยู่นิดนึงว่าใครคือซินิต้าคุณเห็นไหมเมื่อกี้

คนซ้ายสี่คนขวาพี่แจ๊กกะรีนของเราเอง